คนที่ใช้รถยนต์เราก็จะมีถุงลมนิรภัย
เพื่อที่เอาไว้ป้องกันเวลาเกิดแรงกระแทก
ก็จะช่วยบรรเทาตรงนี้ป้องกันเอาไว้ได้
แต่คุณผู้ชมคะถุงลมนิรภัยอาจจะทำอันตรายกับเราได้

พอรถชนเสร็จถุงลมทำงาน

แต่ว่าปรากฏว่าคนที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผล
ขนาดใหญ่เลยนะคะที่หน้าอก
หน้าท้องจากถุงลมนิรภัยค่ะ
คุณผู้ ชมคะอ่า จริงควรจะปลอดภัยจากถุงลมนิรภัย

วรชัยสมบัติเจริญอายุ สี่สิบหก ปี
ถูกวัตถุกระแทก

ผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวไปผ่าตัด

เจาะทะลุเข้าร่างกายออก

นี่คือนี่คือสิ่งที่เขาผ่าออกมาค่ะ

มีลักษณะเป็นฝาจุก
แล้วมันพุ่งเจาะเข้าไปที่หน้าอกอะค่ะ

เอาออกมาเพื่อรักษาอาการนะคะ

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมขับรถเก๋ง

แล้วด้วยแรงชนเนี่ยถุงลมนิรภัยก็ทำงาน

เหมือนตัวเองถูกกระแทกด้วยอะไรบางอย่าง

ถุงลมที่พวงมาลัยทำงานเปิดออก

แล้วมันก็มีควันอบอวนในคอนโซล

จากแอร์แบ็คที่จะเป็นสิ่งป้องกัน

สุดท้ายเลยเพราะจากที่ได้ดูข้อมูลแล้ว
ที่ทางสภาองค์กรที่พวกส่งมาให้ดูเนี่ย
แอร์แบ็ก กลายว่าอุปกรณ์แอร์แบ็กทำให้คนตาย

เจาะเข้ามาแล้วกระดูกไม่หัก

เนี่ยค่ะสิ่งที่เราวาดหวังไว้ว่าจะช่วยทำให้เราปลอดภัย
กลับกลายเป็นสิ่งที่อันตรายกับเรานะคะ
รถคันนี้เขาบอกว่าเป็นรถมือสอง

แล้วก็แจ้งไปที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
เรียกร้องให้มีคนรับผิดชอบจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งถ้าย้อนดูข้อมูลไป
ก่อนหน้านี้สภาองค์กรผู้บริโภค

บอกว่าปัจจุบันยังมีรถที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงลมนิรภัยอันตราย
อีกประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คัน
ยังมีอีกหกแสนกว่าคันคุณนัทพงศ์จากแปดบริษัทรถยนต์นะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เรียกร้องให้ทางสคบเข้มงวดเรียกรถเหล่านี้มาแก้ไข
และถ้าต้องการตรวจสอบก็ต้องรู้ต้องต้องตรวจสอบว่ารถที่ใช้งานอยู่เข้าข่ายหรือไม่
ถ้าเราอยากจะตรวจว่าถุงลมนิรภัยของเรามันเข้าข่ายที่ต้องตรวจสอบหรือเปล่า
อันนี้เราต้องไปที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ
ไม่อย่างนั้นไปรู้อีกทีหนึ่งตอนเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะเจอแบบนี้ได้
มันไม่ได้มาตรฐานนะคะ
ถ้าจากข้อมูลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับถุงลมนิรภัยจะต้องเปลี่ยนใหม่ทุกๆเจ็ดปีนะฮะนะครับ